อยากเป็นคุณหมอเป็นพยาบาลอยากเป็นครู

อยากเป็นแฟนอ้าย ยัง
ที่เขาว่าจริงนี่แหละคือการท่อง เก่งมาก แต่ว่าเพลงนี้ดู
ท่องดีกว่าเพลงแรกหน่อย มีความมั่นใจเพิ่มมากขึ้นนะคะ นะครับ
ไปเรียบร้อยแล้วนะครับ เป็นไงครับน้องดรีมคิดว่าร้องถูกหมดไหม ถูกค่ะ ถูกค่ะถูกนะ ดรีมพอเราตัดสินใจว่าเฮ้ย
รายการนี้เราอยากสมัครมา
แล้วเวลาเราไปท่องเพลงเราก็จดเอาเหรอ?

เดี๋ยวมาดูซิว่าผลลัพธ์ในที่เราฝึกมามันเป็นไงมั่งนะ
เพราะว่าบางคนเคยทำแบบนี้เขาบอกว่าการบันทึกอะไรโดยที่เราเขียนลงไปด้วยเนี่ยมันจะทำให้เราจำได้ดีกว่า
ฟังอย่างเดียวเพราะว่าเราจะนึกเป็นตัวอักษรไปด้วย ไม่รู้เหมือนกันนะครับว่ามันจะใช้ได้หรือไม่นะครับแต่ถ้ามันสำเร็จแล้วก็แหมถือว่าสุดยอดมากเลยเพราะว่า เหลืออีกเพลงเดียว เพลงหน้าก็จะได้ตามเป้าที่ต้องการคือ สี่หมื่น บาทมีตัวช่วยเหลืออีกสองตัวด้วยเอาละมาเฉลยกันเลยนะครับ เพลงที่สองนะครับมูลค่า สอง
หมื่นบาทนะครับน้องดรีมร้องได้หรือว่าร้องผิดครับ
เพลงที่สองนะครับมูลค่า สองหมื่น บาทน้องดรีมร้อง
ได้ครับ

รับแล้วค่ะ สองหมื่นบาท

จากเพลงของเอิ้นขวัญวรรณญา

แต่หนูกล้าบอกอาย

ถึงขนาดนี้ไหมตอนที่เราสมัครเข้ามา

ไม่เอาเลยไม่ใช่ทางนะไม่ใช่ทาง
เป็นสายเด็กเรียนแต่ว่า

ดูแม่ค่ะ แม่ขายอะไรบ้าง

แล้วดรีมทำกับข้าวอะไรได้
ผัดกะเพราค่ะ ผัดกะเพราได้
มีอะไรอีก ข้าวผัด ข้าวผัดค่ะ

อันนี้ทำให้แม่ทานหรือทำให้ลูกค้าได้ด้วย
ทานทำให้แม่ทานแม่ไม่ทำให้ลูกค้า

ทำเคปได้แล้วเวลาทำ
ต้มยำให้แม่ทานแม่

หรือว่าอร่อยแล้ว อร่อยแล้วค่ะ

ชื่อร้านอะไรคะ เจ๊เพนอาหารตามสั่งค่ะ
ต้องชวนแล้วชวนลูกค้าหน่อย
เจ๊เพลอาหารตามสั่งอยู่ที่ไหนครับ
อยู่ถนนหุบลักค่ะ

ถนนมันยาวเหลือเกิน พงมะเดือ พงมะเดือ

งั้นเชิญชวนเรียกลูกค้าได้เลยค่ะ
เชิญชวนคนมาซื้อเลยอะเชิญครับ

กินจานเดียวได้ไหมคะ ได้ค่ะ
มีอะไรน่าสนใจมั่งกับข้าวที่ขึ้นชื่ออะไรมั่งครับ
ต้มยำค่ะ ผัดกะเพราค่ะ ต้มยำอะไรอีก
ไข่เจียวมีไหม ไข่เจียวมีค่ะ
ผัดผักล่ะ ผัดผักก็มีค่ะ

พอกินของขาวเสร็จเราต้องกินของหวานด้วย
มีขนมอะไรกินจ๊ะ ขนมเคฟค่ะ
รถบรรทุกเนี่ยยางมิชลินผ่านหน้าร้านทุกวัน
ก็ถือว่าช่วยเหลือซึ่งกันและกันนะครับเป็นคนแถวนั้นนะครับ

ตอนนี้เรามาเริ่มทำฝันให้น้องเขาเป็นจริงกันดีกว่า
ด้วยการเข้าสู่เพลงที่สามนะครับ
ตัวช่วยอย่าลืมนะเราเหลืออีกสองตัว
ทีนี้อยากใช้ใช้ได้จริงเลยนะถ้ามันไม่ไหวเนี่ยใช้เลย

หกหมื่นแปดหมื่น ถ้าได้แสนนึงก็ดีเลยนะ
หนึ่งนี่ใช้หนี้ให้คุณแม่หมดได้เลยนะ
ใจเบาเลยอะกลับบ้านไปนี่เฮ่เลยนะ
แต่ก่อนจะถึงฝันตรงนั้นต้องทำเป้าหมายนี้ให้สำเร็จก่อนค่ะ มาถึงเพลงที่สามครับ

ยิ้มเลยยิ้มนี่ดีหรือไม่ดีเนี่ย

นี้ เคยฟังค่ะแต่ว่าไม่ได้เอา

ท่องเลยใช่ไหม ค่ะ ร้องไม่ได้เลยใช่ไหม งั้นวิเคราะห์กันนะถ้าร้องไม่ได้เลยต้องอาศัยตัวช่วยเท่านั้นและต้องเปิดให้เจอเท่านั้น ไม่ได้เลย
ตอนนี้เปิดไปแล้วหนึ่งเหลือสอง เปิดไปแล้วหนึ่งตอนนี้ตัวช่วยเหลืออยู่ทั้งหมดห้าแผ่น ในห้าแผ่นนั้นมีสองแผ่น ค่ะ
ก็คือข้ามเพลงนี้ไปเลยหรือร้องเพลงเก่งของตัวเอง สอง ในห้าแผ่นแล้วน้องมีสิทธิ์เปิดได้สองแผ่น
ต้องหาให้เจอไม่เพลงเก่งก็ต้องข้ามไปเลย จะเสี่ยงไหมเพื่อให้แตะสี่หมื่นตามเป้าที่ตั้งใจไว้ค่ะ
สู้หรือหยุดแค่นั้นเองนะครับถ้าหยุดรับสองหมื่น ถ้าสู้ต่อ ก็เสี่ยงแต่มีสิทธิ์ลุ้นสี่หมื่นนะครับ
เพลงนี้สู้หรือหยุดครับ

สู้

ขอให้โชคดีกับการตัดสินใจในครั้งนี้นะครับเราเคารพการตัดสินใจของผู้แข่งขันทุกท่านเพราะฉะนั้นตัวช่วยเหลือใช้ได้อีกสองแผ่นป้ายใช้หรือไม่ใช้ครับ
ใช้ค่ะ
ใช้ค่ะ
มีสิทธิ์เปิดได้สองแผ่นป้ายแผ่นป้ายที่เปิดไปแล้วนะฮะคือแผ่นป้ายที่สี่ตอนนี้นะครับมีสิทธิ์เลือกได้คือเบอร์หนึ่งเบอร์สองเบอร์สาม เบอร์ห้าแล้วก็เบอร์หก
เลือกให้ถูกตั้งใจให้ดีนะครับ

ขอให้มันออกมาเป็นข้ามเพลงนี้ไปเลยนะครับจะดีที่สุดจะได้ไม่ต้องเปิดอีกแผ่นหนึ่งแล้วก็รับ สี่หมื่น เลยนะครับ
เอาละครับน้องดรีมเลือกแผ่นที่ห้านะครับ มาดูกันแผ่นที่ห้าก็คือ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
เป็นเพลงที่เราร้องมาได้อีกก็จำเป็นจะต้องเปิดอีกแผ่นหนึ่ง
เพื่อให้มันได้ร้องเพลงเก่งของตัวเองหรือข้ามเพลงนี้ไปเลยนะ ค่ะ
ถ้าอย่างนั้นอินโทรเพลงที่จะเปลี่ยนนะครับมาได้เลยครับ
เปิดอินโทรมานะแหมกองเชียร์ว้าววีกันใหญ่
ถามน้องเขาหรือยังว่าน้องเขาร้องได้ไหม เห็นมีรอยยิ้มนะ
รอยยิ้มนี่ดีหรือไม่ดี ดีค่ะ อ่า

ใจไม่ใช่ดีแค่เรานะดูหน้าพ่อกับแม่ก่อน
คุณพ่อรู้ไหมว่ามันคืออะไรเห็นคุณพ่อยิ้มมีความสุขเลยอะ

น่าจะเพราะว่าเห็นเขาเปิดเพลง ที่อยู่ในในโทรศัพท์อะพอมีครับ

ลักษณะเหมือนคุณพ่ออยากจะออกมาเต้นด้วย

เพลงนี้หมายความว่าเราซ้อมมาค่ะ

ยังไม่รู้ว่าจะตัดสินใจยังไงแต่ว่าเขามีสิทธิ์เปิดได้อีกหนึ่งแผ่น
เพราะฉะนั้นจะใช้หรือไม่ใช้ครับ
ไม่ใช้ค่ะ
นะครับเอาละครับ
ไม่ใช้ และใช้สิทธิ์เปลี่ยนเพลงใช้เพลงเมื่อกี้นี้ร้องแทนเพลงแรกนะ
เพลงที่ได้ยินในการใช้สิทธิ์คือเพลงอะไรที่ได้ยินเมื่อกี้
ขอใจแลกเบอร์โทร ขอใจแลกเบอร์โทร ร้องได้ ถูกต้องทุกคำแน่นะ นะ
โอเค หายใจลึกหายใจลึกโอเคถ้าได้ก็คือได้มั่นใจโอเคมา นะครับ
ตอนนี้นะครับตัดสินใจนะครับใช้เพลงที่เปลี่ยนเป็นเพลงที่สามแทนนะครับ
แต่ก็เหมือนเดิมต้องร้องให้ถูกต้องห้ามผิดเลยนะขอให้โชคดีนะครับน้องดรีม
มีสติดีนะครับเพลงนี้เพลงเป้าหมายแล้วเพลงที่สามครับเพลงนี้มูลค่าสี่หมื่นบาท
สมาธิพร้อมเพลงพร้อมร้องได้ให้ล้านเพลงที่สามเพลง มาครับ
สู้ครับเอาชัดเอาให้ได้ทุกคำ
แวบเดียวแค่ดู ก็ทำให้รู้ว่าเธอน่ะโดนหัวใจ
อยากบอกเหลือเกินว่าเธอน่ารักแค่ไหนจริตมากไปกลัวมันไม่ดีไม่งาม
ก็เลยเก๊กฟอร์มทำเป็นอ้อมค้อมทำเป็นมาดูใช่ไหม
จนเธอมาขอเบอร์โทรเข้าทางแล้วเอ่ยอยากบอกจังเลยถึงบ้านให้รีบโทรหา

บอร์โทรอื่นจะได้ยินเสียงรอสายแบบแบบแบบว่าให้รอ
แต่เบอร์นี้จะได้ยินเสียงใจบอกว่า
ท่านกำลังเข้าสู่บริการรับฝากหัวใจ
ลงทะเบียนฝากไว้ตัวเอากลับไปใจให้เก็บรักษา
ยอมจำนนเธอแล้ววัน
นี้แค่แรกเห็นหน้า
ฝากไว้กับฉันนะหัวใจของเธอ
แลกเบอร์โทร โอ้โอ้โอย
ขาดวิวหากเธอว่าเสียว่ามีมือดีโชว์ไป
หลักแรกของฉันไม่รู้อีกเมื่อไหร
เอาแต่แลกใจอย่างนี้ไว้ก่อนแหละดี
เบอร์โทรอื่นจะได้ยินเสียงรอสายแบบแบบแบบว่าให้รอ
แต่เบอร์นี้จะได้ยินเสียงใจบอกว่า
ท่านกำลังเข้าสู่บริการรับฝากหัวใจ
ลงทะเบียนฝากไว้ตัวเอากลับไปใจให้เก็บรักษา
ยอมจำนนเธอแล้ววันนี้
แค่แรกเห็นหน้า ฝากไว้กับฉันนะ
หัวใจของเธอแลกเบอร์โทรโอ้โอ้โอ้ย ก็ด้วยความที่มันเป็นเพลงเร็วยิ่งต้องมีสติอยู่ตลอดเวลานะครับเพลงเร็วเพราะเนื้อเพล
มันไหลไปเรื่อยนะฮะสะอึกไม่ได้เลยเมื่อกี้ท่อนเกือบจะสุดท้ายแล้วปุ๊บ

เพลงที่สามนะครับมูลค่าสี่หมื่นบาท
น้องดรีมร้อง